อีกหนึ่งเรื่องไม่ได้เป็นการหลอกลวงแต่เป็นเรื่องหลอน
ตอนนี้ชาวบ้านฉางที่ระยองเขาหลอนกันมาก

สำนักงานขายของโครงการมาจัดสรรแห่งหนึ่ง
มีคนไปเสียชีวิตอยู่แบบปริศนาหลายครั้ง
จนทำให้หลอนคนก็ไม่สามารถจะเดินผ่านไปได้

เจ้าของต้องไปบริจาคให้กับวัดไปทำเป็นกุฏิพระซะเลยคุณผู้ชมครับ
คุณแต่ดูภาพแล้วเนี่ยสีมันไม่ชวนหลอน
เห็นไหมสีชมพูดูสดใสดูแบบวุ้งยิ้งวุ้งวิ้งบ้
แต่ว่าบรรยากาศไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ
นี่คือสำนักงานขายของโครงการบ้านจัดสรร
เขาชื่อว่าบ้านจัดสรรชื่นชีวานะฮะ
ขนาดสี่คูณหกเมตรตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดริมถนนสายบ้านฉางพรานะครับ
ที่ตะบนพราอำเภอบ้านฉางที่ระยองนะครับ
ตั้งแบบนี้ก็ดูเหมือนธรรมดาปกตินะ
เป็นสำนักงานขายก็คืออยู่ตั้งอยู่ด้านหน้า

ให้คนมาติดต่ออาจจะซื้อบ้านก็ว่ากันไป

แต่ว่าเรื่องความลี้ลับที่สร้างความหวัดกลัวให้กับชาวบ้านเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
มีชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่อไปนอนเสียชีวิตอยู่หน้าสำนักงานขายแห่งนี้นะฮะ
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีชายอีกคนนึงไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะฮะ
ก็ไปนอนเสียชีวิตที่จุดเดิมแบบนี้

คนผู้ชายเหมือนกันไปนอนเสียชีวิตจุดเดิมแบบนี้ที่หน้าสำนักงานแห่งนี้เหมือนกันนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านไม่มีคนไหนที่จะกล้าเข้าไปที่สำนักงานขายแห่งนี้เลยครับ
ส่วนกลางคืนก็มีคนเห็นลักษณะเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายกับคนที่บริเวณนั้นด้วย

ไม่มีเสียงนะฮะเราไปดูที่เรื่องของกำนันกันหน่อยกำนันในพื้นที่เขาบอกมาคุณผู้ชม
กำนันในพื้นที่เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตรายล่าสุดได้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่พบสาเหตุของการเสียชีวิตตอนนี้ก็กำลังติดตามญาติอยู่แต่ว่ายังก็ไม่พบนะฮะ
หลังจากเกิดเสียงร่ำลืมเรื่องของความเฮียนที่นี่แล้ว
ชาวบ้านก็นิมนต์เจ้าอาวาสวัดพรานไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณสัมภเวษีไปสู่สุขติ
พร้อมกันนั้นเจ้าของโครงการยินยอมเลยครับ
ถวายสำนักการขายแห่งนี้สียำพูนะฮะ
ให้กับเจ้าอาวาสไปสร้างเป็นกุฏิพระต่อไป
ใช่ค่ะก็ให้กับพระประหลัดวินานันทิโยเจ้าอาวาสวัดพลายอยู่ห่างจากวัดไปประมาณสักสองกิโลเมตร

ก็ไม่รู้ว่าจะไปสร้างเป็นกุฏิพระลักษณะแบบไหน

อาจจะเป็นความเชื่อทำให้อาจจะทำให้อะไรก็ดีขึ้นก็ได้